เรื่องต่อไปนี้ต้องบอกว่ากู้ภัยนั้นแทบจะพูดไม่ออก
เพราะว่ามีหนุ่มโรงงานน้ำแข็งเขาเพี้ยน

หกหกเก้า บอกว่ามีคนติดอยู่ซอกกำแพงปูนอยู่สามคน
โอ้โหสามคนมันเป็นเรื่องใหญ่มันคือมันออกไม่ได้ต้องระดมการอุปกรณ์อุปกรณ์
สุดท้ายไปถึงเจออะไรรู้ไหมแมลงสาปสามตัว
จากคนสามคนกลายไปเจอแค่แมลงสาปสามตัว
ไปดูไปฟังคลิปช่วงนี้กันหน่อย ยังมี
บอกว่าไม่เมาอีกนะ เฮ้ยไม่ เมา คนที่ หนึ่งคนที่สองส่วนคนที่สามติดกำแพงอยู่ ชี้จังหวะเนี่ยตัวที่คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามชี้หมดเลยว่าเขาเขาติดตรงไหน
ไม่เมาไม่เมา โอ้ยปวดหัวแทน
หนุ่มคนนี้ยืนยันไม่เมาไม่เมา
นี่นี่ผมไม่ได้เมาแล้วเนี่ยคนอยู่ข้างในสามคนเนี่ย
สุดท้ายย้ำหลายรอบไหนคนไหนคน
เขาชี้แมลงสาปเหรอ สามตัว
แล้วบอกกู้ภัยนี่ไงนี่ไงคนสามคนอุ้ยอืมนะฮะ

คุณการโทรบอกว่าคนติดเรื่องใหญ่

เขาระดมคนไปยี่สิบคน
เอาสิกู้ภัยยี่สิบคนไปจากกู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัฐ
แล้วก็อุปกรณ์ตัดทางรถกันหลายคันไปมาลุมมาตุ้มกันอยู่พาไปตรวจสอบ
ในซอยโรงน้ำแข็งหมู่สามตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนโทรแจ้งเอง

เขาชี้นี่คนติดตรงนี้สามคน

หนึ่งสองสามกู้ภัยก็ไหนละคนมันไม่มีคนนี่

เนี่ยคนของเขาคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม

ทำอะไรอยู่ ผมก็นั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่ นั่งอยู่ก็ไฟ อ่า
นี่เราเมาวะเนี่ย ไม่ไม่ครับ ไม่เมา จ้ะ เห็นแมงสาบเป็นคนเนี่ยนะ
ไม่ อันนี้เห็นเป็นมังสาบอะไม่มีใครขึ้นไปเลย นี่ผมเรื่องจริงนะ
เนี่ยเขาติดอยู่สามคนนี้ ติดอยู่ครับ ติดอยู่สามตอนนี้ติดอยู่ป่ะ
ไหนไปชี้อะ ลุกลุกไปชี้ให้ตินไหน หนึ่ง หนึ่งสองสาม อะ อ๋อ
ก็ยังจะดื้อก็จะบอกว่าผมเห็นคนนั่นน่ะคือคนสามคน
คุณแต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะเห็นในสิ่งที่กู้ภัยไม่เห็นก็ได้
แล้วถามเมาไหมไม่ได้เมาก็นี่คนเนี่ยหนึ่งสองสาม เขาก็ดูพูดรู้เรื่องนะ

ไงหรือเมาอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม แต่ที่ฉันว่าเขาอาจจะเห็นในสิ่งที่กู้ภัยไม่
สุดท้ายฝากเตือนเบอร์ฉุกเฉินหนึ่งหกหก
อย่าโทรเล่นแม้มันจะโทรฟรีก็ตาม
เอาไว้ใช้โทรที่มันยามฉุกเฉินมีคนเดือดร้อนจริงดีกว่า
ส่วนนายสุธาคนนี้ก็ยังคงพูดจาวกไปวนมา
แต่ยืนยันไม่ได้หลอนครับและผมไม่ได้เมาครับ
ผมเห็นคนติดอยู่ตรงนี้จริงครับ
เขาบอกว่าเขานั่งอยู่กับแฟนดิฉันอยากเห็นแฟนเขามาก
อยากไปถามแฟนเขาเลยว่าเห็นเหมือนกันไหม แฟนมีหรือเปล่าก่อน ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะฮะสุดท้าย
ไม่รู้เหมือนกันสุดท้ายก็บอกอะผมจะไม่โทรไปหากู้ภัยอีกแต่ผมยืนยันนะผมไม่ได้เมาแล้วผมเห็นคนติดอยู่
สามคนจริงๆกู้ภัยงงแล้วก็ขนของกลับพอจบแค่นี้พอ เออ เออสุดท้ายจากสามคนเป็นแมลงสาบสามตัวนะครับ คือเอาจริงมันก็หวั่นใจนะว่า ตกลงมีไม่มีจะกลับไม่กลับเอายังไงดี